หน้าตาดีฮะอ้าวเดี๋ยวผมขาดความรู้เรื่องนี้ถามดอมก่อน
ดอมเป็นผู้ชายหน้าตาดีไอ้นวดอาโลมานี่มันเป็นยังไงดอม
นวดอโรมาก็นวดแล้วมีกลิ่นหอมผ่อนคลาย
นวดผ่อนคลายอ๋อขอบคุณมากพอดีพี่ไม่รู้พี่ก็เลยถามดอมก่อน

นวดแผนไทย เออดีนะที่คิดคำตอบเอาไว้อ่าผู้ชายคนนี้หน้าตาดีเหมือนน้องดอมนี่แหละนะฮะ อ๋อครับ
แต่ว่าน้องดอมดีกว่าเยอะเยอะตรงไหน
เพราะผู้ชายหน้าตาดีคนนี้ไปนวดอโลมานวดนวดเสร็จสับปั๊บพี่ผมขอไปเอาตังค์ที่รถหน่อยนะ
ตามฟอร์ม ไปเลย ชักดาบ ใช่ใช่นี่ นะ ชักดาบ หน้าตาดีแต่นิสัยไม่ดีนะ ชิ่งเหรอ
ผู้ชายเสื้อลายคนนี้รูปร่างผอมสูงนะฮะอายุประมาณยี่สิบปีเข้าไปในร้านนวดแผนไทย
ริมถนนเก้ากิโลเขาเรียกเขาเรียกแบบนี้นะหมู่ สามตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ค่ะ
เข้าไปนวดอโรมาฮะก็เป็นแบบนวดผ่อนคลายหอมแบบที่น้องดอมบอกนั่นแหละฮะ
แต่ว่าไม่จ่ายตังค์ นางสาวนัชยาพรกอบกิจเจ้าของร้านเล่าบอกว่า
ลูกค้าผู้ชายคนนี้นะเข้ามาใช้บริการนวดอโรมาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงในราคาห้าร้อยบาท
แต่พอนวดเสร็จนะเขาบอกว่าขอไปเอาเงินที่รถก่อนหลังจากนั้นก็หายไปเลยครับ
ก็อยากจะฝากบอกผู้ก่อเหตุกลับมาจ่ายเงินด้วย
เพราะว่าพนักงานนวดต้องชดใช้แทนคุณนะรวมถึงต้องเสียเวลาไปอีกหนึ่งชั่วโมง
เขาบอกขับรถเก๋งก็ขับรถเก๋งมามาชักดาบค่านวดห้าร้อย
ส่วนรถเก่งของผู้ก่อเหตุโอ้เขาจำได้ด้วยนะ
แล้วก็เตือนภัยร้านอื่นนะถ้าเห็นลูกค้าลายนี้ยังไงก็ไม่ได้กล่าวหา
แต่ขอให้ระวังไว้ก่อนครับก็ขอให้คุณแค่ลืมก็แล้วกัน
ผมผมอยากให้คุณแค่ลืมแล้วคุณรู้ตัวแล้วเอาเงินไปจ่ายเขา
โอ้ยเขานวดกว่าจะได้แต่ละบาทนะฮะอันนี้ผมฟังเขาเล่ามา ค่ะ
ค่ะเชื่อค่ะฟังเขาเล่ามา